สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวสุดสะเทือนใจนะคะ
สำหรับการจากไปของนักแสดงหนุ่มเหมภูพาดิตค่ะที่ได้ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองลงนะคะ
และเมื่อช่วงบ่ายค่ะมีเพื่อนดาราอาทิแอนดรูกรเสกเก่งชัชวานและอะตอมสัมพันธภาพ
เดินทางมารับร่างของเห็มไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งทุกคนยอมรับนะว่ารู้สึกใจหายหลังจากที่ทราบข่าว
และเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของตัวเอง
ส่วนบรรยากาศในช่วงเย็นค่ะที่วัดลาดประเขาก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพเมื่อเวลา สิบหก นาฬิกา
ซึ่งก็มีเพื่อนศิลปินดาราเดินทางมาร่วมงาน
ขณะที่บางส่วนก็ส่งพวงหลีดมาร่วมไว้อาลัยนะคะ
โดยสภาพจิตใจของคนในครอบครัวยังย่ำแย่
คุณพ่อคุณแม่ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะ
มีแต่น้องสาวของคุณเห็มค่ะเป็นตัวแทนครอบครัว
เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าเป็นการจากไปอย่างกระทันหัน
ทำให้สภาพจิตใจของคนในครอบครัวแย่มาก
ส่วนการโพสต์เฟซบุ๊คของคุณพ่อ

เป็นการตัดสินใจเพราะประชดเพื่อน
บอกว่าส่วนตัวไม่ทราบว่าคุณพ่อโพสต์อะไร

รู้แค่ว่าพี่ชายมีปัญหาหนักใจนิดหน่อย
และเคยได้เห็นจดหมายลาตายที่แฟนสาวของเห็มเคยส่งให้ดู
แต่ไม่เคยเปิดอ่านและไม่คิดว่าพี่ชายจะตัดสินใจแบบนี้ค่ะ จดหมายเรารู้แต่ว่าเราไม่
ถ้าเรารู้เราก็จะพยายามล้างเขาตลอดนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเขาส่งเรื่อยๆค่ะแต่ว่า เหมือนเราก็เห็นเนาะแล้วเราก็มองข้ามแบบเออไม่เป็นไรหรอกแบบถ้าเราสำหรับเราเราก็คนปกติเราก็ไม่คิดมาก เราด่าๆเราบ่นๆเราก็จบอย่างเงี้ยเพราะว่าเออสำหรับเขาเขาเก็บจริงๆค่ะเขาไม่ค่อยพูด ทางด้านคุณนโมพัชรการผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็เชื่อว่าน้องชายคนนี้ได้พยายามต่อสู้กับอาการของโรคซึมเศร้ามาอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่มีสัญญาณเลยว่าเห็มจะตัดสินใจจากไปแบบนี้
ค่ะ เรื่องที่

ซึมเศร้าเนี่ยเป็นหลายปีแล้วค่ะ

น่าจะเป็นความผิดหวังซ้ำกัน

ถ้าไม่มีผมอยู่สักคน

ที่แบบเฮ้ยโอเค
คือเบอร์เบอร์หมออยู่ไหน

ข้อความสุดท้ายที่น้องโพสต์นะคะ

เพราะว่าโดยปกติน้องจะโพสต์ข้อความแบบนี้
ที่เป็นโค้ดเป็นข้อความสั้น
ที่ให้แง่คิดน้องโพสต์มาโดยตลอด

ก็ได้เดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพด้วย

เรื่องการไปค้ำประกันให้กับเพื่อน
เห็มเนี่ยเป็นหนี้ก้อนโตถึงสิบห้าล้านบาทเลยนะคะ
และนี่แหละอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ
ที่ทำให้ตัดสินใจคิดสั้นด้วย

ตัวเองไม่ได้ทราบเรื่องจำนวนเงินนะ
แต่ก็ทราบว่ามีการค้ำประกัน

ขอแสดงความเสียใจหลายคนก็ช็อกนะฮะ
ดำก็รู้ตอนรู้สด

คือม่ำรู้มาสักปีนึงแล้วฮะแต่ก็

ถ้าอยู่ดีคุณมีหนี้สินสิบห้าล้านอย่างนี้
เราเป็นดาราเราได้เงินวันหลักหมื่น

มดดำไม่ได้รู้ตัวเลขนะฮะว่าเขา

แต่รู้ว่ามันเป็นเงินที่เขาไปค้ำประกันมา

มดดำเองก็ไม่ได้รู้ความจริงรู้แต่ว่า

รู้จักโมผู้จัดการก็คือพี่โม

ตอนห้าโมงเย็นแทนที่นึกว่าลูกจะโทรศัพท์มาบอกว่า

กลับกลายเป็นว่าโทรศัพท์มาบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้ว

แฟนสาวนอกวงการของคุณเห็มเอง

ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแฟนหนุ่มผู้ล่วงลับ
พร้อมกับข้อความสุดซึ้งค่ะว่า

ก็ขอให้มองลงมาหาเธอบ้าง

ก็จะเป็นวันครบรอบสองปีที่ได้รู้จักกันแล้ว

เธอรู้ว่าเห็มเต็มที่แล้ว
ไม่เป็นไรเอาใจช่วยเธอต่อไปด้วย
รักเสมอที่สุดตลอดไป

ต้องบอกว่าคุณผู้ชมต้องสังเกตคนรอบข้าง

ถือว่าเป็นโรคที่เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้

ความเสียใจต่อครอบครัวของคุณเทมอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ